คุณผู้ชมคะมันมีสองเรื่องสองเหตุการณ์ที่กลายเป็นว่าสองเรื่องนี้ที่เรากำลังจะเล่ามีความเชื่อมโยงกันแบบน่าตกใจนะคะ
มาดูเรื่องแรกค่ะคือค่ำวานนี้มีการจัดงานแสดงเครื่องเสียงที่สหกรณ์ร้านค้าจังหวัดตราด
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเพลงมันดังมากงานแสดงเครื่องเสียง เพลงมันดังมากนอนไม่ได้เลย
ก็เลยโทรไปบอกตำรวจว่าช่วยมาดูหน่อยผู้จัดงานก็ยอมหยุดการแสดงเครื่องเสียง
แต่คนร่วมงานไม่หยุด มีวัยรุ่นตีกันปาระเบิดปิงปองใส่กัน
จนมีคนได้รับบาดเจ็บนะคะเนี่ยค่ะภายในงานแสดงเครื่องเสียงร้านสหกรจังหวัดตราดอำเภอเมือง
ตอนแรกมันก็นึกว่าจะมีแค่เออปัญหาเสียงดังกลายเป็นตีกันเลยนะคะ
สี่ทุ่มครึ่งศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูทรเมืองตราดได้รับแจ้งจากหนึ่งเก้าหนึ่ง
ว่าชาวบ้านร้องเรียนแบบโอ้โหสิบกว่าสาย ไปตรวจสอบหน่อยเสียงมันดังจริง
พอ งานแสดงมันจบเขายอมปิดเสียงยอมไม่แสดงแล้ว
แต่คนในงานไม่จบด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วยไงฮะไปฟังเพลงฟังอะไร
เครื่องเสียงเขาปิดปุ๊บปิดเสียงปิดเพลงปุ๊บยังอารมณ์ค้างอยู่ต่อยกันนะคะ
ถึงขั้นปลาระเบิดปิงปองใส่กันมีปืนกันด้วยมีมีดกันด้วย
ตำรวจที่ตอนแรกตั้งใจว่าคงจะมาดูแค่เรื่องปัญหาเครื่องเสียงมันเปิดเสียงดัง
กลายเป็นว่าก็ต้องระงับเหตุวัยรุ่นที่ตีกันด้วยแล้วก็พากันหนีออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีรอยเขม่าระเบิดปิงปองอยู่ที่พื้น
เศษแก้วกระจายเต็มเลยนี่คือร่องรอยที่จุดเกิดเหตุนะคะ
สว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดนำส่งโรงพยาบาลตราดสองรายค่ะส่วนอีกรายญาติและเพื่อนๆนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเองนะคะ
ยังอยู่ในอาการคล้ายคนเมา ถึงขั้นเดินหนีออกไปจากห้องฉุกเฉิน นี่ค่ะ
เดินหนีออกไปจากห้องฉุกเฉินตัวเองเจ็บนะ แต่ทั้งเจ็บทั้งเมา
สงบสติอารมณ์ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน นี่ค่ะเดินออกไปเฉยเลยเนี่ยสะบัดด้วย
นี่โอ้โหล่วงล้มไปอีก ไม่แคร์ใครเลยนะ
ทีนี้ค่ะพี่สาวของหนึ่งในคนเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเธอกับน้องชายน้องชายอายุสิบหกนะ
รวมถึงแก๊งเพื่อนก็ไปเที่ยวงานแสดงเครื่องเสียง
แล้วก็มีผู้หญิงตีกันตบกัน

ผู้หญิงตบกันกลุ่มผู้ชายก็เลยไปช่วย

พอผู้ชายไปช่วยมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่

ปลาระเบิดปิงปองปลาขวดไล่ฟันกัน
หนูอยู่หนูเป็นคนดึงน้องออกมาค่ะค่ะ แล้ว คะ เราได้ยินเสียงไหม
ยินเสียงไหมได้ยินหมดทุกอย่างเลยค่ะคือว่าเหมือนตอนแรกอะมีเรื่องกันค่ะ
แล้วเหมือนว่าผู้หญิงมีค่ะตอนแรก

มีแต่ลูกบอลปิงปองอะค่ะแล้วก็ขวด

แล้วเหมือนว่าน้องโดนฟันแล้วน้องมันก็เจ็บ

ส่งน้องโรงพยาบาลเลยจ้ะ

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคนนี้
คุณผู้ชมจำชื่อและจำหน้าเขาไว้นะคะ

สว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด
เขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนได้รับบาดเจ็บ

ตัวนายเสกสรรกับลูกข่ายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรอยู่หน้างาน
ก็เลยรีบวิ่งไปช่วยคนเจ็บ
วินาทีนั้นนายเสกสรรหันไปเห็นปืน
แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดปิงปอง
ก็เลยรีบหมอบและหนีออกมาค่ะ
คุณผู้ชมคะนายเสกสรรคนนี้เนี่ยอายุเพิ่งสิบหก
เดี๋ยวนายเสกสรรคนนี้จะไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับข่าวต่อไป
ซึ่งมันเป็นเรื่องเศร้าเดี๋ยวค่อยดูไปนะคะ
จากเหตุการณ์ที่กำลังเล่าอยู่นี้นะคะ

แต่โรงพยาบาลตราดแจ้งว่ามีคนเจ็บรักษาตัวแค่สาม
คือนายกวินอายุสิบหกถูกระเบิดปิงปอง
นายธนพลอายุยี่สิบถูกระเบิดปิงปอง
นายกฤษณะอายุยี่สิบเจ็ดหัวแตกคาดว่าถูกขวดปลาใส่นะคะ
ส่วนคนเจ็บบางคนไม่ยอมรักษาก็หนีออกไป
ทีนี้ที่บอกว่าให้จำชื่อแล้วก็จำหน้ากู้ภัยเมื่อสักครู่นี้

เพราะว่าเหตุการณ์ที่คุณเขมมาสอนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
มันน่าจะเสร็จสิ้นจบลงน่าจะประมาณสักห้าทุ่มกว่าได้
หลังจากนั้นหกโมงเช้าค่ะเวลาต่อเนื่องกันนะคะ
กู้ภัยชุดเดิมได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีคนปั่นจักรยานแล้วประสบอุบัติเหตุ
เขาก็เลยไปช่วยกำลังจะนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยสองคนอยู่ในรถคนเจ็บก็นอนอยู่ที่ฝั่งท้ายรถนะคะ
กำลังจะไปโรงพยาบาลกันปรากฏว่ารถของกู้ภัยคันนี้
เสียหลักนะคะไปพุ่งชนกับเสาลายข้างทาง
แล้วตกลงไปในคลองที่เป็นสระน้ำความลึกสี่เมตร
เสียชีวิตยกคันเลยค่ะค่ะ

เป็นกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนี่แหละค่ะ
หัวใจเพื่อนหลังประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกอ่างเก็บน้ำ
ขณะนำผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายหนึ่งคนไปส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายช่วยใครไม่ได้เลยค่ะ
เสียชีวิตหมดเลยทั้งสามศพนะคะ
และหนึ่งในนั้นก็คือกู้ภัยที่เพิ่งให้สัมภาษณ์กับเรา
เมื่อข่าวที่แล้วคือนายเสกสรรนั่นเอง
คนเดียวกันเลยมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้
คือแล้วคือหลังจากที่เกิดเหตุนั้นประมาณสักห้าชั่วโมงเองนะคะ

ที่อ่างเก็บน้ำสะศรีเสียดในพื้นที่หมู่สามตำบลวังกระแจอำเภอเมือง

รถกู้ภัยเสียหลักตกอ่างเก็บน้ำ

รถตกลงไปแบบแทบจะจมลงไปในน้ำอยู่แล้วค่ะ
พลเมืองดีที่วิ่งออกกำลังกายอยู่เขารีบกระโดดลงไป
นำร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากรถแล้วก็เอาขึ้นมาบนฝั่งเนี่ย
คนแรกเป็นคนขับรถกู้ภัยที่อยู่ในสภาพหมดสติ
จับชีพจรดูแล้วยังเต้นอยู่แต่อ่อนมาก
พยายามรีบปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลตราด

ส่วนอีกสองคนเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับผู้บาดเจ็บที่อยู่ด้านหลังของรถ
ตอนที่นำออกมาจากรถเขาเสียชีวิตแล้วทั้งคู่เลยค่ะ

คนแรกคือนายเสกสรรศรีทาหรือนายปังปอนอายุสิบเก้าปี
คนนี้คือคนขับรถที่ถูกปั๊มหัวใจค่ะ
คนที่สองคือนายเสกสรรสวัสดิทัพหรือนายเป๊กอายุสิบหกปีสิบหกปี

ค่ะภาพเมื่อสักครู่ยังให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวกับเราอยู่
ยังพูดคุยกันอยู่เลยหกโมงเช้าเขาเสียชีวิตแล้วนะคะ
เป็นกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด

นายพนัทนิดมอนวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นนิติกรสาธารณสุขจังหวัดตราด
คนนี้คือผู้บาดเจ็บที่ไปปั่นจักรยานแล้วก็ได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ซึ่งกู้ภัยทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังจะนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุสลดขึ้น
โดยก่อนเกิดเหตุนะคะนายปังปอนค่ะแล้วก็นายเป๊ก
เขาชื่อเสกสรรเหมือนกันทั้งคู่ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะ
ปังปอนเนี่ยเสกสรรสีเทาคือคนนี้นะนายปังปอนเป็นคนขับ
ส่วนนายเป๊กอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่กับผู้บาดเจ็บ
นำนายพนัทที่ได้รับบาดเจ็บขณะขี่จักรยานไปส่งโรงพยาบาล
พอถึงจุดเกิดเหตุค่ะมันเป็นทางโค้งแต่ว่าไม่ได้โค้งอันตราย
โค้งหักศอกมากอยู่อยู่รถเนี่ยเสียหลักตกข้างทางด้านซ้ายนะคะ
ชนเสาหลักลายแล้วก็เฉียวชนต้นไม้พุ่งลงไปในอ่างเก็บน้ำเลยค่ะ
เลยเกิดเป็นเหตุสลดขึ้นน่ะนะคะ
เป็นคนแรกอะคนที่คนนี้ก็อีกคนแล้วก็อีกคนลุงแค่มาสามคนแล้วก็อสอยู่เนี่ยไม่แค่โอ้โหไปไม่ทำอะไรไม่ถูกเลยจ้ะ ไม่รู้จะทำไงไม่ถูก ก็คือผมอะผมเดินมาจากตรง

ลงอะครับแต่ก็คือพอได้ยินเสียงแล้วผม

ลงไปช่วยคนแรก รถกู้ เป็นรถกู้ภัยหรือไง
แล้วแล้วแล้วคนขับจักรยานมายังไง คนจักรยานเห็น
ที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลตราดแล้วนะคะ
แล้วก็เอารถยกลากรถกู้ภัยขึ้นมาจากน้ำด้วย
สภาพรถก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย
พังยับเยินนะคะกระจกแตกหมดเลยค่ะ
ก็มีร่องรอยของเสาหลักลายข้างทางที่ถูกชนจนหักไปเลย
แล้วก็มีรอยถลายของรถเนี่ยยาวลงไปจนถึงอ่างเก็บน้ำเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีร่องรอยรถเฉียวชนกับต้นไม้ที่มีระยะห่างระหว่างต้นประมาณสี่เมตร
ก็มันเป็นระยะห่างพอที่รถจะผ่านช่องตรงนั้น
ร่วงลงไปในอ่างเก็บน้ำที่มีความลึกสี่เมตรได้พอดิบพอดีเลยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำนี้ไม่ได้ลึกขนาดนี้นะ

จะมีการปล่อยน้ำเข้าอ่างให้ประชาชนได้ใช้ในการเกษตรเอง

อืม น่าคิดเหมือนกันนะ

ไม่ได้เป็นโค้งหักศอกอะไรที่อันตรายด้วย

ไม่น่าที่จะทำให้รถเสียหลักตกข้างทางได้

อยู่จะยี่สิบปีแล้วเนี่ยคนที่เขาโทรไปที่โรงพยาบาลตราดอะสองคนผัวเมีย
เขาบอกเขาไปเจอ คนเจ็บ อยู่ข้างทางตรงสะพานเขา ตรงเนี้ย เขาเลยโทรไปบอกให้กูภัยมากูภัยก็มาเนี่ยมาแก เขาก็มาเล่าฟังว่าคนนี้
เขาขับรถดีนิ่มจะตาย ออกจากรถมานี่ก็ดีมเลยเจนว่า
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราด
ซึ่งก็คือพลเมืองดีที่ลงไปช่วยเหลือ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุก็วิ่งออกกำลังกายอยู่
ได้ยินเสียงรถแหกโค้งเสียงดังมากค่ะ
เคยเรียนหลักสูตรกู้ภัยทางทะเลมาก่อน
พยายามช่วยอย่างเต็มที่แต่สุดท้าย
ก็ช่วยทั้งสามคนนี้เอาไว้ไม่ได้จริงๆ ผมต้องใช้มือคำหา ยากลำบากคือน้ำตรงนั้นค่อนข้างมัวครับมองอะไรไม่เห็นแล้วเราไม่มีแว่นดำน้ำด้วยผมต้องใช้มือคำหาว่าตรงไหนคือกระจกหน้าตรงไหนคือข้างหลังรถ

ญาติก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าทั้งคู่เป็นคนดีจริง
เป็นที่รักของเพื่อนในมูลนิธิ
ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าสาเหตุไม่น่าจะเกิดจากความประมาทหรือหลับใน
เพราะตอนตีสามคืนที่ผ่านมา
ปังปอนกับน้องเป๊กก็เพิ่งไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
จากวัยรุ่นยกพวกตีกันในงานเครื่องเสียงที่ที่ฉันเล่าไปอะค่ะ
แล้วน้องเป๊กยังให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอยู่เลย
แล้วสุดท้ายพอตอนเช้ากลายเป็นนี่ค่ะ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในเหตุการณ์นี้
ห่วงมาเตือนทุกวัน
ทุกวันบอกมากี่ทีก็บอกว่าน้องเอ้ยอย่าขับเร็วนักอย่าห่วงชีวิตคนอื่น
ห่วงชีวิตตัวเองไว้มากมันเร็วเหลือเกิน
เป็นอะไรอะยายทำใจไม่ได้
ก็บอกเขาทุกวันเมื่อวานเขาก็มามาหา
เออ มารับคนเจ็บ
แล้วก็มีรถเข้ามาถ่ายไปเขาก็กินข้าวกินอะไรอยู่ที่บ้านก่อน
เออแล้วบอกว่าเอาข้าวเอาอะไรไปกิน
เขาบอกไม่เอาอะเอาแกงอย่างเดียว
ว่าก็ถามว่าน้องหลับไหมน้องไม่ได้หลับแน่
เพราะว่าน้องเพิ่งออกมาจากเหตุ
คนหลับอะคงไม่ได้หลับหรอกเพราะว่าคือ
เป็นคนนอนดึกเป็นคนนั่นอยู่แล้ว
เขาเป็นเด็กดีใช่เขาคอยช่วยเหลือเขาเคยเขาคอยช่วยเหลือที่บ้านทุกอย่างค่ะ
เขาให้ทำอะไรเขาก็ทำแต่เขาอาจจะมีดื้อบ้างตามภาษาเด็กอะเนอะ

ใช่ใช่ ใช่ใช่

แต่ภาคหลังนี้เขาไม่ค่อยได้ขอเพราะว่าเขาทำงานกู้ภัยแล้วเขาก็มีเงินเดือนอะไรอย่างนี้
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่สูญเสียนะคะคือครอบครัวของนายพนัท
เจ้าหน้าที่นิติกรสาธารณสุขจังหวัดตราดที่ประสบอุบัติเหตุจากการขี่จักรยานออกกำลังกาย
แล้วกู้ภัยก็กำลังนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็เดินทางไปรับศพและนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดน้ำเชี่ยวแล้ว
เขาก็บอกว่าจริงก็ยังติดใจการทำงานของกู้ภัยนะ
แต่ว่าไม่คิดที่จะเอาผิดกับทางมูลนิธิเพราะก็เห็นว่าก็สูญเสียอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ยืนยันนะคะว่านายพนัทเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ไม่ได้มีอาการหัวใจกำเริบตามที่มีการพูดคุยหรือว่าแชร์กันในสังคมออนไลน์นะคะ ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดทุกอย่างเพราะว่า ผู้ที่ล้มเนี่ยก็กับกับตัวเราเองยังไม่เจอกันอันนี้ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงนะว่ามันเกิดจากอะไรนะว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าเดี๋ยว ให้ให้ตำรวจ

พนักงานสอบสวนสพเมืองตราดก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับใครค่ะ
เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
แต่ที่แน่สิ่งที่เจ้าหน้าที่จะต้องทำนะคะ
ก็คือต้องตรวจสอบค่ะว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
เป็นที่คนขับอาจจะมีอาการง่วงหลับในหรือเปล่า
หรือเกิดจากสภาพของรถยนต์ที่ไม่พร้อมหรือถนนหรืออะไร
อันนี้ต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ